พูดถึงการลุยดิฉันนึกถึงอีกหนึ่งกลุ่มเหมือนกัน
ไม่ได้มาเดินสวยสวัสดีแนะนำตัวนะจ๊ะ
คราวนี้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทธกภัยน้ำท่วมกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ
นี่แหละค่ะเมื่อวานนี้เจ้าพ่อวงการขาอ่อนนวัดอิสระไกรศีลค่ะ
ก็ขอสลัดลุคนางงามสวยเป๊ะมาสวมเสื้อยืดกางเกงยีนถลกขากางเกงยีนด้วยนะ
กขึ้นไปข้างบนหน่อยเอาลงพื้นที่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครค่ะ
ตอนนี้เอาจริงก็น้ำเริ่มลดระดับลงแล้วแหละแต่ก็ยังต้องการความช่วยเหลือกันอยู่เนาะ
เพื่อเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันแบบถึงที่เลยค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ลึกเข้าถึงยากสาวก็เลยขอใช้บริการนี่เลย
รถอีแตนจ้า เพื่อลุย น้ำคุณ เออเข้าไป ตามหมู่บ้านเลยนะคะ มันเข้ากับ พื้นที่ จริงๆเออ ค่ะ
อบเอาข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ของใช้สาธารณูปโภค
ลุยไปแจกกันถึงหน้าบ้านเคาะประตูกันเลยนะคะ
มีทั้งพี่น้องคนเท่าคนแก่ลูกเด็กเล็กแดงค่ะ
รอรับการช่วยเหลือทุกหลังคาเรือนเลย
แล้วก็เห็นนางงามเขาก็ชื่นใจกันด้วยนะคะ

สมกับโซโลแกนของเวทีเขาเลยจริงค่ะ
หลังจากน้ำลดลงในบางส่วนนะครับ

รวมถึงบางส่วนก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่
ในวันนี้นะครับเราก็เอาเสื้อมาแจกประมาณ สามพัน ตัว

เรามาให้กำลังใจคนท้องถิ่นที่นี่
สิ่งของคงเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ
สำคัญก็คือเราได้แวะมาหาเขา
เราได้แวะมาพูดใส่ไมโครโฟนให้กำลังใจเขา

เขาอิ่มใจแล้วก็อุ่นใจแล้วก็มีความสุขมากขึ้น
วันนี้นะคะเราก็ได้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือ
แล้วก็ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัย
ก็ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องเนี่ยลงมาจากบ้านเรือน
ลุยน้ำกันมาเอาถุงยางชีพนะคะ
ก็แต่ละคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม

เป็นกำลังใจค่ะให้พ่อแม่พี่น้องผ่านเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ย
ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ

นอกจากสวยแล้วนะคะก็ยังมีจิตเป็นกุศลด้วยนะคะ
ลุยทุกพื้นที่จริงสำหรับนางงามเวทีนี้นะคะ

ลุยเข้าถึงพื้นที่เป็นขวัญใจประชาชนทั่วประเทศนั่นเองนะคะ